ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะอ่านแล้วก็รันทดใจนะคะ
ตั้งคำถามเป็นแม่แบบไหนถึงทำได้แบบนี้ค่ะ
แม่ใช้ลูกอายุสักประมาณห้าถึงสิบสองขวบไปส่งยาคุณ
ตำรวจไปสืบทราบจนมีการขยายขยายไปจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
แล้วสุดท้ายแม่หนีค่ะทิ้งลูกไว้รับกรรมรับเคราะห์
แล้วตำรวจลงพื้นที่ไปพร้อมกับฝ่ายปกครองเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสภสัตหีบจังหวัดชนบุรีร่วมกับฝ่ายปกครอง
แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชนบุรีค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ชาวบ้านเข้าไปร้องเรียนว่ามีการใช้เด็กเนี่ย
ออกไปส่งยาในพื้นที่ตำบลช่องสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบสภาพบ้านคือเป็นห้องเล็ก
มีเพียงเด็กผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็เด็กชายสามคน
แล้วน้องอายุคือระหว่างห้าถึงสิบสองขวบค่ะ
อยู่ภายในบ้านไปเจอน้องเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยสี่คนนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์การเสพยาบ้าจำนวนมากเลย
พอสอบถามเด็กเด็กบอกว่าแม่เพิ่งออกไปข้างนอกเอง
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าแม่เนี่ยตัวแม่น่าจะไหวตัวทันนะคะ
ทีนี้จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนทราบว่าแม่ของเด็กมีพฤติกรรมคือ
จำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่มาเป็นเวลานานแล้วด้วย
ใช้ลูกตัวเองนี่แหละค่ะ นำยาเสพติดไปส่งให้กับลูกค้า
ให้ลูกตัวเองเป็นเอเจนต์ ไปส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าเป็นประจำ
ขณะนี้นะคะชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวแม่คนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
ซึ่งมีนายศักดิ์พงศ์สัมพันธ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังมาซื้อยาเสพติดอีกด้วยนะคะ
ตอนที่ไปที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัว
แล้วก็จะมีการขยายผลต่อไปค่ะส่วนเด็กเด็กทั้งสี่คนทำไงอะ
หัวหน้าบ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดชนบุรีค่ะ
ได้ส่งไปดูแลที่บ้านพักเพื่อติดต่อหาญาติแล้วก็หาแนวทาง
ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะคะ
สงสารลูกจังเลยนะครับ